เอาชาวเน็ตเนี่ยฮือฮาทั่วทั้งโลกโซเชียลเพราะว่า
เจอช้างแมมมอสอยู่ที่เชียงใหม่จริงหรือเปล่ายังไงไปดูค่ะ
เฮ้ย แต่แมมมอสนี่มันศูนย์พันไปแล้วนะ เห็นไหมคุณ
ใช่ ใช่ค่ะ มันเป็นสัตว์โลกล้านปีใช่ไหม
หลายคนก็ฉงนสงสัยว่ามาได้ยังไงนี่แหละค่ะคุณไอซี่
ได้นำภาพช้างที่มีลักษณะขนยาวมาโพสต์
แล้วก็พิมพ์ข้อความว่ายิ่งแก่ผมยิ่งยาว
ผมยาวไม่พอขนที่ตัวยังยาวด้วย
แล้วดูสิผมยาวทำเป็นทรงอะไรรู้ไหม ทรงอะไรคะ?
มันแปลกใช่ไหมเพราะว่าช้าง
ปกติที่เราเห็นเนี่ยขนมันจะสั้นกินเกลียนหน่อย
เออส่วนขนจะประมาณสักนิ้วนึงอะ
แต่นี่ดูมันยาวเกินผิดปกติ
ทำให้ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าอุ๊ยนี่มันคือช้างอะไร

ก็เลยไปตามหาว่านี่คือช้างอะไร
ไปพบว่าจริงแล้วนี่คือช้างไทยนี่แหละค่ะ
ชื่อว่าช้างยายบุญมา อยู่ที่ปางช้างแม่แตงค่ะ
อยู่ที่พื้นที่หมู่สองตำบลกึ๊ดช้าง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นี่เอง

มีค่ะแต่ละเชือกนี้ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คือก็บอกเป็นประวัติเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปเจอตัวเป็นนี่ทำเอาอึ้งเลยนะคะ
เพราะว่าช้างยายบุญมานี่เขาแปลกโดดเด่นสะดุดตามาแต่ไกล
ดูแล้วไม่เหมือนช้างทั่วไปนะคะ
เนื่องจากว่าลักษณะเส้นขนของมันนี่ยาว

ดูลักษณะท่าทางมันผมว่ามันต้องเป็นช้างฮิปพอปแน่เลย

มันไม่ได้เกี่ยวว่ามันจะฮิปพอปเป็นร็อกเป็นพัง

เอ้ยคุณก็ว่าไปนะ
เราไปคุยกับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ปัง
ช้างแม่แตงคือคุณสุพัตราบุญเรือง

ยายบุญมาเนี่ยเป็นช้างพัง

ก่อนหน้านี้นะเป็นช้างที่ลากไม้อยู่ในพื้นที่ป่าที่จังหวัดสุโขทัย
แต่ว่าทางเจ้าของปางช้างก็ไปขอซื้อมาเพราะเห็นว่าสงสาร

ที่มาอยู่คู่กับปางช้างแม่แตงกว่า ยี่สิบห้า ปีมาแล้ว

แต่ช่วงประมาณหนึ่งถึงสองปีมาเนี้ย
รู้สึกว่าช้างพังบุญมาเริ่มมีขนยาวมากขึ้น โอ้ ท่านโอ้

ทั้งที่ขนของมันเนี่ยนะมันจะต้องร่วงหายไป

หรือไม่ก็หดสั้นลงนะคะตามอายุของมัน
แต่ว่าเรื่องแปลกตรงนี้มันเกิดขึ้นกับช้างพังบุญมา
สัตวแพทย์ประจำปางช้างก็บอกว่าไม่เคยเห็นช้างที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเลี้ยงช้างมาตั้งหลายเชือกก็ไม่เคยเจอ
ก็เลยได้ฉายาว่าเป็นช้างแมมมอสเมืองไทย
ลักษณะมันจะขนยาวใช่ไหมพวกแมมมอสอะนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะหลายคนคิดว่าการที่ช้างยายบุญมาขนยาวแบบนี้
เป็นเพราะว่ามีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ
เพราะว่าทางปางช้างดูแลอย่างดีไง
พาไปเดินเล่นชมนกชมไม้ทุกวันเลย
อารมณ์ดีมีความสุขนะทำให้ขนยาวขึ้น
อันนี้ชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นกันครับ
ตอนนี้ใครที่ไปเที่ยวปางช้างก็ขอถ่ายรูปกับช้างใหญ่บุญมากันเยอะแยะนะคะ
เพราะถือว่าเป็นช้างแปลกที่ไม่ค่อยได้เห็น
แต่นอกจากนี้นะเขายังมีการแสดงจากช้างพังเนี่ยหลายเชือกให้ชมกันด้วย
ที่ปางช้างแม่แตงนะคะมีการแสดงสองรอบต่อวันนะคุณผู้ชม
ใครอยากไปไปให้กำลังใจทั้งคนที่ดูแลช้างแล้วก็ไปดูช้างน่ารักแบบนี้
ไปกันได้นะขอเชียร์เลย
ดิฉันก็เพิ่งไปดูช้างมาแต่ว่าไปที่สวนนงนุษย์
คือบางทีเราอ่านข่าวดูข่าวเนี่ยเราก็จะได้บรรยากาศระดับหนึ่ง
แต่พอไปดูจริงเราจะรู้สึกอินนะคะเราจะรู้สึกว่าช้างน่ารักมาก
มันแสนรู้มันฝึกได้และที่สำคัญคนเลี้ยงช้างคนดูแลช้างทุกคนที่เสียสละจริง
สุดยอดสุดยอดมีเวลาก็ไปกันนะคุณผู้ชมนะ